ซื้อบ้านเป็นสิบล้านก็ซื้อให้
อยากได้อะไรเงินเดือนให้หมด
ความรักในดวงชะตานี้คือ
ว่ามีความรักที่เป็นไปไม่ได้

เล่นสิงห์บุรีจะต้องต่ออ่างทอง

เขาเป็นคนที่มีเคราะหกรรมบางอย่าง

มันก็มีสิทธิ์จะเกิดได้ตลอดเวลา

ถ้าเดินทางยิ่งเดินทางคุณยิ่งรวย